นี่ไม่รู้จะตามรอยครูปรีชากับหมวดจรูนไหม

ต้องหาที่ใหม่ต้องหาที่ใหม่เพราะตอนนี้ต่างฝ่ายต่างยืนยันในเรื่องราวของตัวเอง
อันนี้เป็นภาพของเจ๊รัฐคนขาย

ค้นที่บ้านเลยคือตำรวจเนี่ยมาพร้อมหมายค้นบ้านคือขอตรวจค้นบ้านเพราะมันมีเหตุอันสงสัยได้ว่า
รัตนาอาจจะมีการซุกซ่อนลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งหมายเลขแปดสามห้าห้าสามแปดงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกสี่สองใบซุกซ่อนอยู่ในบ้านหรือเปล่า
เพราะว่าจนตอนนี้ป้าภัยมณีก็บอกว่าก็ยังหาลอตเตอรี่อันนั้นไม่เจอคนที่ไปที่ที่อาจจะซื้อไปแล้วเอาไปขึ้นเงินแล้วข้างหลังสลักชื่อป้าภัยมณีไว้อะ
คือพอป้าภัยไปแจ้งความเนี่ยว่าสลากของเธอที่ซื้อแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเจ๊รัฐยังไม่ได้ให้มาเนี่ย
หนึ่งก็คือตำรวจแจ้งเรื่องไปยังสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วว่า ขอให้ตรวจสอบให้หน่อยว่ามีสลากที่มีลายเซ็นของป้าภัยมณีเนี่ยเซ็นว่าภัยมณีเนี่ยมีคนเอาไปขึ้นกันไหมใช่ อืม
คือถ้าเกิดสมมุติว่ามีให้อายัดไว้ก่อน
ก็คือวันนี้ไปค้นบ้านของเจ๊รัฐ
ใช่ค่ะก็คือไปดูกันให้ชัดเลยว่าซ่อนอยู่หรือเปล่าเก็บไว้เองหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนก็กังขาไงว่าเอ๊ะจริงไม่ได้ขายหรือเปล่าอ้างหรือเปล่าเก็บเอาไว้เองเพราะเห็นว่าถูกรางวัลหรือเปล่า

ตรวจค้นได้เลยเพราะเธอไม่ได้ครอบครองลอตเตอรี่ที่ว่านั้นจริง
ไม่เจอนะคะไม่เจอจริง
เจอแค่ลอตเตอรี่งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกสี่ สี่สิบเอ็ดใบที่ไม่ถูกรางวัล
สมุดบันทึกรายชื่อคนที่ซื้อลอตเตอรี่กับนางรัตนางวดวันที่หนึ่งมีนาคม
ซึ่งตำรวจก็บอกว่าอ่างั้นขอยึดเอาไว้ก่อนเอาไปตรวจสอบ
เวลาเราขายเนี่ยก็จะลง จ้ะก็จะจดไว้
ทั้งสดทั้งทั้งสดทั้งเครดิต
เครดิตนี่คือจะนัดกันจ่ายวันวันหวยออก
วันหวยออกแล้วก็วันหลังวันออกหนึ่งวันได้แค่นั้น
ถ้าไม่จ่ายก็ ขายเลย ถ้าไม่จ่ายก็คือ ขายเลย

ไหมมีบัญชีของพวกที่ที่เขาไอ้นั่นไหม พี่อะไรนะ
ชีอะไร ที่ได้เขียนไว้ไหม

กับเราประจำ นางรัตนาก็ยังคงยืนยันนอนยันเหมือนเดิมนะคะ
ว่าไม่ได้เก็บเอาไว้จริงจริงลอตเตอรี่ของป้าภัยอะ
ที่ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ได้เก็บไว้เอง
ไม่ได้ฝากญาติพี่น้องไม่ได้เอาไปซ่อนที่ไหนด้วย
ขายไปหมดแล้วจริงจริงแล้วเอาจริงจริงนางรัฐก็บอกว่า
ก็ไม่รู้ว่าลอตเตอรี่ที่ป้าภัยอ้างอะตกลงมีจริงอยู่ไหมอืม
ต่อให้มีจริงเนี่ยป้าภัยก็แค่จองเอาไว้อะ
ถึงป้าภัยจะเขียนชื่อเอาไว้แต่ป้าภัยไม่จ่ายเงินน่ะ ครับ
มันก็ถือว่าแค่จองคือนางรัฐเล่าซ้ำอีกครั้งนึงนะคะว่า
ก็ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ใช่ไหมนางไพมณีมาจองลอตเตอรี่เอาไว้
เขียนชื่อสลักหลังไว้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกกุมภาพันธ์ ครับ
เธอก็ยังไปขายลอตเตอรี่ที่วัดพระธาตุนารายเจงเวงอยู่อืม
ไม่เห็นนางไพมณีมาจ่ายเงินนี่นะเพื่อให้การซื้อขายมันสำเร็จ
ล่วงเลยไปถึงหนึ่งมีนาคมวันที่สลากินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัลแล้ว
เธอในฐานะแม่ค้าที่มีลอตเตอรี่มีสลากอยู่ในมือหลายใบ
ก็ต้องรีบปล่อยออกให้หมดเธอก็เลยขายให้คนอื่นไปให้หมด
เวลาล่วงเลยมาจนถึงสี่มีนาคมนางไพมณีถึงมาถามหาลอตเตอรี่
ซึ่งนางรัตนาบอกว่าแบบนี้มันก็ไม่เป็นธรรมกับคนขายหรือเปล่า
ซึ่งจริงป้าภัยแกก็บอกแล้วว่าเอาก็ปกติซื้อขายกันแบบนี้อะ
เป็นแบบจองซื้อแล้วปกติตัวเองก็จะเป็นคนมาเก็บเงินนี่นะ

ให้ตำรวจเข้ามาค้นโดยไม่อิดออดอะไรเลย
ก็ตั้งใจแสดงความบริสุทธิ์ใจเต็มที่

หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจค้นเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่เจอ
เธอเองก็อยากจะสบายใจและพิสูจน์ให้สังคมเห็นว่าเธอไม่ได้ยักยอกจริง
ก็อยากให้ตำรวจเร่งตรวจสอบหาว่าตกลงแล้ว
ลอตเตอรี่ที่ว่าที่มีชื่อภัยมณีเขียนข้างหลัง
เลขที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมันมีอยู่จริงหรือเปล่า
เธอจะได้หาความเป็นธรรมให้กับตัวเองด้วย
ก็รู้สึก โล่งใจ
ที่ได้ทำแสดงความบริสุทธิ์
ให้ทางราชการเนอะ
ทางเพื่อนมาท่านเจ้าหน้าที่
มาตรวจค้นว่า
ได้ดูแล้วว่า
เพื่อความกระจ่างในตัวของเราค่ะ

อันที่มีก็มอบให้ท่านไปตรวจสอบ

ไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเนี่ย
ก็เลยไปเนี่ยฮะได้ภาพ
ช่วงที่ตำรวจไปค้นบ้านของ

บอกว่าโล่งใจตำรวจค้นแล้วก็ไม่มีใช่ไหมฮะ

นางรัตนาเองก็เดินทางไปหานางสาวมุกดาวงธัญพรนะคะหนึ่งในนางรำที่อยู่ในเหตุการณ์
วันที่ ไปไปซื้อลอตเตอรี่อะ ที่ป้าภัยมาซื้ออะ ที่ป้าภัยมาซื้อ
วันนั้นเนี่ยนางสาวมุกดานั่งอยู่ด้านหลังนางไพมณีเลยแล้วก็ได้ยินเสียงสนทนาระหว่างนางไพมณีกับนางรัตนาด้วย
เธอบอกว่านางไพวนีเนี่ยบอกว่าหาปากกามาให้หน่อยจะเซ็นชื่อไว้ แล้วก็ได้ยินด้วยว่าเลขตัวนี้ทำไมสวยจัง
เลขกลับไปกลับมาในแผงมีแค่สองใบเอาอันนี้แหละจองไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเงินมาให้
อ้าวฟังเสียงนางสาวมุกดาเล่าให้ฟังนะคะ ได้ยินแค่สองคำค่ะ ได้ยินแต่ว่าอันเอาปากกาแม่แน่ปากกาแม่แน่เซ็นซื้อไว้ วันนี้ได้ยินดีว่าอันเอ้า เลขตัวนี้มันคืองามมากลับไปกลับมา ในแผงมีแค่สองใบ ค่ะ จ้ะ อืม
ลอตเตอรี่เนาะ ค่ะเออจองวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเราว่าสิมา เอาอยู่วัดอีกจองวันที่ยี่สิบ สี่
ได้ยินสำนี้เนาะค่ะ
นี่ก็คือหนึ่งในพยานหรือว่าในสิ่งที่เจ๊รัฐเขาอยากให้รู้ว่าหนึ่งก็คือ
ป้าภัยเนี่ยบอกว่าซื้อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเอาเงินมาจ่ายจะจ่ายเงิน
จองไว้ก่อนแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เอาเงินมาจ่าย
เพราะว่าเขามีอาชีพเป็นเนี่ยฮะรำแก้บน
พระธาตุนารายเจงเวงเนี่ยประภัยก็รำอยู่

ใช่ค่ะเนี่ยเราทำภาพให้ดูมันมีคลิปนี้ออกมานะคะ
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปหานางสาวมุกดาก็คุยกันเรื่องนี้แหละว่าวันนั้นน่ะ
รัตนาเนี่ยเอาแผงลอตเตอรี่ไปนั่งขายอยู่ใกล้กับอ่างบัว นางไพมณีนั่งอยู่หน้าแผง นางรำหลายคนก็นั่งอยู่ด้านหลังนางไพมณีนะคะ แล้วมันจะมีภาพนิ่งที่เห็นชัดเลยว่า นางไพมณีเนี่ยไป ครับ
จากนางรัตนานี่นี่ภาพนี้ภาพนี้เห็นไหมมุกดาอยู่ซ้ายสุด
ส่วนนางไพมณีเนี่ยป้าภัยอยู่หน้าสุดเลย

เพื่อนป้าภัยสองคนก็เคยมาคุยกับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
แต่เพื่อนป้าภัยหรือว่าคุณมุกดาเมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่าไม่ได้เห็นเลข
บางคนก็บอกว่าเห็นสามตัวท้ายใช่ไหมฮะแต่ไม่เห็นทั้งหมด
ถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่ใบนั้นที่เซ็นภัยมณีไว้ด้วยแล้วก็ยังไม่ได้ไปเอาที่เจรัตเนี่ย ใช่ค่ะ
เพราะยังไม่ได้ไปจ่ายเงินด้วยเนี่ยมันไปไหน อ่ามันไปไหน ใช่ค่ะ

แล้วเขาได้บอกว่าซื้ออะไรได้ยินไหมคำว่าซื้อว่าจองอะไรได้ยินไหม
ไม่ได้ยินค่ะ เพราะเสียงวันนั้นมันโอ้ยเสียงเครื่องเสียงอะไรเนอะค่ะ

แต่ไม่ได้ยินคำว่าซื้อไว้นะได้ยินไหม ไม่ได้ยินค่ะ
จองนะได้ยินไหม ไม่ได้ยิน
แต่เขามีการพูดไหมหรือว่าเอาแค่ปากกามาเซ็นวันนั้น
เห็นเขาเอาปากกาให้กันอยู่นะ
วันนี้นางรัตนาไปตลาดสดในตัวเมืองสกลนครด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปนี่ฮะไปซื้อ ดอกไม้นะครับทูบเทียนกระทงขันห้าบายสีหนึ่งคู่
ถามว่าเอ๊ะเจ๊ซื้อไปทำอะไรเจ๊บอกว่าอ๋อพรุ่งนี้จะแต่งชุดขาวไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
จะไปไหว้พญาสุวรรณคราชที่วัดพระธาตุเชิงชุม
โดยได้นำใบสีรูปพญานาคและก็จุดทูบเก้าดอกนะฮะจะไปบอกกล่าวพญาสุวรรณคราช
ให้ช่วยเปิดทางให้ความจริงทุกอย่างปรากฏ แล้วจะนำน้ำศักดิ์สิทธิ์บริเวณบ่อสุวรรณคราช
มาปะพรมที่หัวเพื่อความเป็นสิริมงคลนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ

นัดท้าสาบานกับทางเจ๊รัฐเนี่ยเจ๊รัฐบอกว่าได้เตรียมคำสาบานไว้แล้วนะครับ
มีใจความบางช่วงบางตอนนะที่เจ๊รัฐเปิดเผยกับเรานี่นะฮะ
ผู้ชมครับให้คุณปียชาติดูเนี่ยฮะ
ที่คุณรัตนาเขาเขียนเอาไว้บอกเธอไม่ได้ยักยอกลอตเตอรี่
ที่อ้างว่าถูกรางวัลที่หนึ่งหมายเลขแปดสาม
เก็บไว้ในส่วนตัว ญาติพี่น้องเพื่อนหรือคนใกล้ชิด
หากเธอมีลอตเตอรี่ดังกล่าวเก็บเอาไว้กับใครก็ตามขอให้ไม่ตายดี
ครอบครัวชิบหายวายป่วงหายนะไปตลอดชีวิตตกนรกหมกไหม
ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดและขอให้มีอันเป็นไปภายในห้าวันเจ็ดวัน

นี่คำสาบานที่เธอร่างเตรียมเอาไว้เลย

แล้วก็บอกว่าหากพูดความจริงก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ส่วนทุกคนที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ใส่ร้ายกลั่นแกล้ง
ขอให้ได้รับผลกรรมไปตามกันและขอให้มีอันเป็นไปภายในห้าวันเจ็ดวัน
แม่ไม่กลัวเพราะแม่ไม่ได้เก็บแล้วก็ไม่ได้เอาไปให้พี่หรือ
ติพี่น้องค่ะ แสดง ก็เลยพร้อมที่จะสาบาน ส่วนนางไพมณี
หรือว่าป้าภัยนะคะวันนี้ก็เดินสายไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้ผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดีอะค่ะ
โดยช่วงสายเนี่ยนางไพมณีหรือป้าภัยกับเพื่อน
ก็เดินทางไปที่วัดพระธาตุนารายเจงเวง
ที่ตำบลธาตุเชิงชุมในอำเภอเมืองนะคะ

เพราะว่าก็เป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนามาช้านาน มีการจัดทำขันห้าไปกราบไหว้รูปปั้นพญาสุวรรณนาคินนาคราช
เพื่อความเป็นสิริมงคลจากนั้นบ่ายวันเดียวกันนะคะ
ก็ไปที่วัดบ้านใหม่พัฒนาในตำบลสร้างค้ออำเภอภูพาน
นำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้อัฐิธาตุของพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวที่อยู่บริเวณริมกำแพงวัด
ภัยเนี่ยอธิษฐานต่อหน้าอัฐิพ่อแม่นะคะว่าลูกถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
แต่มีอุปสรรคปัญหาทำให้ยังหาลอตเตอรี่ไม่เจอขอพ่อแม่ช่วยดลบันดาลให้เรื่องราวคลี่คลายในเร็ววันนี้
ลองไปฟังเสียงดูนะคะ
ทีนี้ตอนแรกเขานัดกันจะไปสาบานกันที่วัดพระธาตุนารายเจงเวง
ก็สถานที่ที่ซื้อขายลอตเตอรี่กันใช่ไหม แล้วทางวัดไม่อนุญาต ใช่ครับ
เราก็ไปถามว่าทำไมวัดไม่อนุญาตทางวัดให้คำให้เหตุผลมาแบบนี้นะคะ
บอกว่าคือพอรู้ว่าคู่กรณีจะมาสาบานที่วัดเนี่ย
ก็บอกไปเลยว่าไม่ให้มาเพราะเกรงว่าจะมีการสาบแช่งซึ่งกันและกันด้วย
อืมคือทางวัดอยากจะอนุญาตให้คนที่ต้องการมาทำบุญเนี่ย
มาด้วยใจบริสุทธิ์จริงเท่านั้นไม่อยากให้มีการสาบแช่งกันเกิดขึ้น
อันนี้ก็เป็นเหตุผลสำคัญผมว่านะ เพราะว่า ใช่ค่ะคือเข้าวัดเนาะ
มันก็จิตใจมันต้องแบบมันต้องสบายมันต้องเบาอะ
ไม่งั้นญาติโยมก็อาจจะไม่สบายใจด้วยใช่ไหมฮะเพราะว่าโอ้โหก็อย่าง
เหมือนที่ท่านเจ้าวาดบอกแหละ มันจะมีการสาบช่วงสาบแช่งอะไรกันอะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอืมก็ไม่อยากให้วัดกลายเป็นสถานที่แบบนั้นน่ะนะคะ
แต่เขานัดกันพรุ่งนี้ในวันพระใหญ่อะ พรุ่งนี้นัดเลยเปลี่ยนสถานที่ก็ได้
ไปที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารแทนนะคะ ก็เป็นอีกวัดหนึ่ง ครับ
ซึ่งเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดสกลนครค่ะตามตำนานเขาเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่
พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาโปรดชาวเมืองหนองหานหลวงซึ่งเมืองหนองหานหลวง
เป็นชื่อเดิมของจังหวัดสกลนครน่ะนะคะครับก็จะมีเจดีก่ออิดถือปูน
ฐานรูปสี่เหลี่ยมสูงประมาณยี่สิบสี่เมตรยอดฉัดทองคำเหนือองค์พระธาตุเชิงชุม
ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์น้ำหนักสองร้อยสี่สิบเจ็ดบาท
แล้วขออนุญาตทางวัดเขาหรือยังก็ไม่รู้ ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ผมว่าก็เอากลางแจ้งนี่แหละใช่ไหม บ้านใครก็ได้ตรงบ้าน ป้าภัย อืม ที่ไหนก็ได้
หรือว่าบ้านเจ๊รัฐอะไรตรงไหนก็ได้ใช่ไหมฮะ ที่ไหนก็ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจ
คือตอนนี้ฝากความหวังไว้ที่กองสลากว่าถ้ามีคนเอาลอตเตอรี่ใบนี้ไปขึ้นเงิน
แล้วก็มีชื่อภัยมณีอยู่จริงเนี่ยอย่างน้อยมันจะได้รู้ว่าตกลงลอตเตอรี่นี้มันมีอยู่จริง
ถ้ามีคนเอาไปขึ้นนะ นะ ถ้ามีคนเอาไป ขึ้น